ส่วนความหวานของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับที่กำลังจะเข้าพิธีวิวานั้นก็ยังปล่อยภาพนะครับ
ในงานวิวาออกมาอย่างต่อเนื่องครับ นี่ครับเป็นภาพพรีเวดดิ้งนะครับ
ชุมพรเจ้าตัวก็คงจะอยู่ยาวแล้วก็เตรียมงานนะครับก็มีการปล่อยภาพมาจากสตูดิโอนะครับ
ที่ศรีสะเกดนั้นไปร่วมงานด้วยขอบคุณภาพด้วยนะครับจากคุณโจโจ้สตูดิโอชุมพรนะครับ
ก็เป็นภาพกับว่าที่เจ้าสาวนะครับน้องจ๋าพรนิมนต์สารแก้ว
ซึ่งก็มาในทีมกีฬามวยครับโดยน้องจ๋าก็สวมนวมแล้วอยู่ในชุดขาวล้วน
ส่วนศรีสะเกดก็อยู่ในชุดนักมวยนะครับของเครือนครหลวงโปรโมชั่น
ศรีสะเกดนั้นก็มีคิวจะพบปากกับแฟนๆด้วยนะครับในงาน Sport Expo ที่ Challenger Hall สาม
อิมแพคเมืองทองธานีในวันอาทิตย์นี้นะครับเวลาห้าโมงเย็น
ส่วนงานแต่งของศรีสะเกษกับน้องจ้าจ๋าก็จะจัดวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับที่ศาลาอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับ
ไปดูสีสันในต่างประเทศนะครับ ดูแมวน้อยที่วิ่งลงมาในสนามครับ
ก็ทำเอาสโลนสตีเฟนครับมือแปดของโลกชาวอเมริกันแล้วก็มือสามของรายการเสียสมาธิครับ
ระหว่างเตรียมตัวที่จะรับบอลเสิร์ฟในเซตแรกซึ่งเธอตามหลังอยู่หนึ่งต่อสามเกม
จากนั้นครับสตีเฟ่นดูเหมือนจะช็อตไปดื้อครับก่อนจะถูกออนยาเบอร์
โดยแพ้ไป สอง เซตรวดนะครับด้วยสกอร์ สามต่อหก แล้วก็ สองต่อหก ครับ